ก็ไปท่องเที่ยวกันดีกว่า
เวลาเราไปท่องเที่ยวบางทีเราก็อยากจะไปสัมผัสธรรมชาติที่เหมือนแบบ
เราได้ยืนอยู่กลางทะเลหมอกหรือยืนอยู่บนก้อนเมฆ

เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเริ่มจะมีทะเลหมอกแล้ว
และสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่ก็เริ่มจะเปิดแล้วด้วย

เป็นยังไงคะคุณเหมือนยืนอยู่บนฟ้าไหมคะ
นี่ค่ะตอนนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมายืนอยู่บนอุทยานแห่งชาติ
ดอยอินถนนอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่จ้า
ในช่วงนี้นะคะตอนเช้าที่ดอยอินทนนท์แห่งนี้เนี่ย
ก็จะมีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้น
นั่นก็คือทะเลหมอกนั่นเองก็ทำให้เป็นช่วงที่เหมาะมากสำหรับใคร
ที่อยากจะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ไปสัมผัสกับธรรมชาติแบบใกล้ชิด
ไปชมวิวทิวทัศน์ที่แม่ประหนึ่งเหมือนว่าเราเนี่ยได้ยืนอยู่บนท้องฟ้า
ยืนอยู่บนปุ๋ยเมฆอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ
ก็เลยทำให้ช่วงนี้มีจำนวนนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเดินทางมาชมวิวกันมากขึ้นแล้วด้วย
ซึ่งนอกจากจุดนี้นะคุณค่ะก็ยังมีอีกจุดหนึ่ง
ที่นักท่องเที่ยวทยอยมากันแน่นหนาไม่แพ้กัน
นั่นก็คือจุดกราบไหว้กู่เจ้าพ่ออินทนนท์นั่นเอง
ก็จะมาขอพรกันค่ะขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ไปจนถึงเรื่องของขอความสำเร็จสมปรารถนาต่างดังใจหวังนั่นเอง
ส่วนใครที่จะไปเที่ยวช่วงนี้นะคุณผู้ชมนะใครวางแผนไว้
อย่าลืมนะคะช่วงนี้เราต้องติดตามสภาพฝนฟ้าอากาศ

เพราะช่วงนี้อาจจะมีฝนมีฝนตกมีพายุด้วย
แล้วถ้าหากว่ามีฝนตกขึ้นมาหรือคุณจะไปขึ้นดอย
หรือจะไปเที่ยวยังไงคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม
ร่มร่มก็ต้องมีใช่ไหมเสื้อกันหนาวด้วย
เพราะว่าบางช่วงเวลาอากาศก็ค่อนข้างจะหนาวเย็นแล้วนะคะ
อีกทั้งในเรื่องของการขับขี่ยานพาหนะต่าง
ก็อย่าลืมเปิดไฟตัดหมอกเวลาคุณจะขับรถขึ้นไปด้วยนะคะ

หนาวนี้ใครไม่มีคนให้กอด
ก็สามารถไปกอดทะเลหมอกสวยกันได้
อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนจ้า
จังหวัดเชียงใหม่เจ้า